เปลี่ยนพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้สอยเนี่ยมาสร้างประโยชน์นะครับด้วยการปลูกฟ้าทลายโจร
เขาเอาไปทำอะไรบ้างติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
เราพาคุณผู้ชมนะครับมาที่ศูนย์คุณธรรมศูนย์เลิกบุหรี่สุรายาเสพติดภายในวัดยองแยง ตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองนครราชสีมา
นี่แหละฮะที่จังหวัดนครราชสีมาที่นี่นี่ ที่นี่ฮะเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของการดูแลและรักษาผู้ติดยาเสพติดบุหรี่และเหล้านะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางศูนย์แห่งนี้เขาเปลี่ยนพื้นที่ว่างนะสร้างรายได้อย่างดีด้วยการปลูกฟ้าทลายโจรส่งขายครับ
แล้วนำเงินที่ได้เนี่ยนะครับมาทำอะไรบ้าง ก็นี่เลยเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัด
ตอนนี้หลายที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางวัดผมว่าน่าจะประสบปัญหาเยอะเลยนะครับ
แนวคิดในการปลูกฟ้าทลายโจรนั้นเป็นของนายสุรเดชมีชัย
ท่านเนี่ยนะฮะเล็งเห็นถึงพื้นที่ภายในศูนย์และความต้องการของสมุนไพรในช่วงนี้ที่หลายๆคนต้องการสมุนไพร
โดยเฉพาะยิ่งสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้อยากจะได้อะไรมาเสริมภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองเนาะ
ซึ่งเกณฑ์คนที่อยู่แถวนั้นมาเป็นผู้ช่วยนะครับแล้วก็ผู้ที่มารักษาอาการในศูนย์ถ้าหากว่าช่วยได้ เขาก็จะมาช่วยกันทำ อืม
ทางศูนย์เนี่ยจะทำการจำหน่ายฟ้าทลายโจรนะฮะต้นละสองบาทถึงสิบบาท

จะบอกให้บางทีคุณไปซื้อที่อื่นทั่วไป

ว่ามันสูงมันเป็นต้นกล้าหรืออะไรยังไง

หากใครสนใจต้นฟ้าทลายโจรของทางศูนย์แห่งนี้นะ
ผมว่าติดต่อสอบถามไปได้เพราะเงินที่เขาได้ไป
เอาไปบำรุงวัดแล้วก็ไปบำรุงศูนย์นะครับ
ติดต่อได้เลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ผ่านทางหน้าจอแล้วนะครับ
เอาผมบอกไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันว่าสมุนไพรต่างก่อนคุณจะทาน
คุณศึกษาให้ดี อย่างฟ้าทลายโจรก็อย่างที่เราเล่ากันไปนะครับ ค่ะ
ถ้าคุณจะเอาไปทานจริงเนี่ย รอให้เป็นแบบว่าเหมือนกับอยู่ในความเสี่ยง
หรือว่าคุณได้ทำการตรวจแล้วว่าคุณคอนเฟิร์มว่าคุณเป็นโควิดสิบเก้า
มี มีเชื้อแบบนี้เอาไปทานได้ไม่ได้ว่าอะไรกัน รับเชื้อไป
ถ้าป้องกันอาจจะยังไม่เหมาะสมไม่แนะนำ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันก็มีโทษเหมือนกันไม่ได้มีแต่คุณประโยชน์อย่างเดียวนะ